คุณผู้ชมอีกคดีหนึ่งที่เราต้องตามกันต่อกรณีที่
เยาวชนห้าคนไปรุมโทรมเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ในร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ช่วงประมาณหกโมงเย็น
คือตำรวจเขาก็กันพื้นที่ตรงจุดที่เกิดเหตุนะ
คือตั้งใจว่าจะเอาตัววัยรุ่นทั้งห้าคนมาทำแผน
ทำได้ไหมตกลง โอ้โหคุณมันชุนละมุนวุ่นวายมาก
เพราะว่าพอชาวบ้านเขารู้ข่าวเนี่ยเขาแห่มารอดูกัน
แล้วบางคนเนี่ยบอกว่าตั้งใจเลยจะมารุมประชาทัณฑ์ ครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นหน่อย

เขามีการไลฟ์บรรยากาศสดๆเอาไว้ด้วยค่ะ
ตอนนี้คนเยอะมากคนเป็นลมแล้วผม คนเป็นลมแล้วครับคนเยอะมาก เป็นลมแล้วผม เจสเจสเอารถไปเต้ยไปเลย ไปไป โอ้วันนี้คนเป็นลมเลยครับคนเยอะจัดครับผม
เห็นไหมคุณคือแค่นี้อารมณ์ของคนก็มาแล้วอะค่ะ
และทีนี้พอเมื่อวานเนี่ยพอตำรวจเขาเห็นเนี่ย

อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเลยยกเลิกการทำแผนไปก่อน
เขาก็ไลฟ์แล้วก็เดินทางไปที่โรงพักเมืองสระบุรีด้วย
ตั้งใจว่าจะไปทวงถามความเป็นธรรมในคดีนี้
แต่ทีนี้ระหว่างทางที่เขาเดินทางไปเนี่ยก็ไปเจอกับชาวบ้านมากันเยอะเลยค่ะ
มารอดูการทำแผนที่บริเวณหน้าร้านขายของหน้าอาชีวะสระบุรี
ทีนี้คุณมาร์คพิษบูเขาก็เลยลงจากรถเลยนะไปสัมภาษณ์ไปถามชาวบ้าน
แล้วส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจอะค่ะที่อ้าวทำไมตำรวจจะยกเลิกทำไม
ทำไมไม่พาเยาวชนทั้งห้าคนมาทำแผน
แต่กลับพาผู้เสียหายที่เป็นน้องวัย สิบสอง ปีเนี่ยมาชี้จุดที่เกิดเหตุแทน
ทีนี้เจ้าของร้านก็ไม่ยอมเปิดร้านเพื่อให้ชี้จุด
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านทำแบบนี้
แปลว่าเจ้าของร้านรู้เห็นด้วยใช่ไหมยินยอมด้วยใช่ไหม
เยาวชนทั้งห้าคนใช้สถานที่มารุมโทรมเด็กหญิง
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนการไลฟ์นี้หน่อยนะคะ
ตอนนี้พวกเรา นี่พวกเราเป็น
ประชาชนในที่นี่ใช่ไหมครับ บ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะบ้านอยู่นี่ แล้วเด็กพวกเนี้ยจะมาจับกลุ่มทุกคืน ทุกคืนเลยใช่ไหม
ครับ มันเมายากันเปล่า ใช่ ก็ผมว่าน่าจะมีนะเพราะว่าเปิดร้านขายสิบบาทเนี่ยผมว่าไม่ได้ไม่ได้ขายหรอก น่าจะ มันเสพ มันเสพยากันหรือเปล่าเนี่ย กลางคืนนะคะเมื่อกี้นี้พี่เขาก็เป็นสายสืบเขาบอกว่ามันจะจับกลุ่ม เหรอครับอ๋อแต่วันนี้
คือตอนนี้เรากำลังรออยู่ใช่ไหมว่า หนูรอ
กี้นี้หนูถามตำรวจแล้วเขาบอกว่าทำแผนไปแล้ว ทำแผนไปแล้วแผนอะไร
หลังนี้เขาไม่เปิดให้เพราะว่าเจ้าของบ้านยังไม่มา

ก็ไม่มากว่าเขากว่าเขาจะมาแต่เขาก็ไม่ได้เปิดให้
เขาก็เลยพาผู้หญิงกลับไป ทำแผนอะไรอะทำแผนมันต้องมีผู้ต้องหาดิเอามาเลยมา
ดี๋ยวไปถ่ายที่โรงพักไปที่โรงพัก พวกเราไปที่โรงพักครับ รถจอดไหนใช่ไหม
จอดรถตู้ผมอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้ใช่ไหมภาคเจ็ดอะ
ไปที่โรงพักครับไปที่โรงพัก
ไปที่โรงพักเดี๋ยวผมจะไปที่โรงพักไปถามคดี
ไปโรงพักไปโรงพักเร็ว ไปโรงพัก
ไปที่โรงพักพวกเราตามมาตามมาโรงพักครับ
ไปที่โรงพักพวกเราตามมาเลยครับตามมา

คดีนี้มีความวุ่นวายตั้งแต่เรื่องของวันเกิดเหตุแล้วนะ
คือจริงในวันเกิดเหตุคือ สิบสี่ ธันวาคมช่วงตีสองครึ่งนะครับ
แล้วก็พ่อของน้องวัย สิบสอง ปีที่ถูกเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีรุมโทรม
คุณพ่อก็มามาเจอทั้งเยาวชนมาเจอทั้งญาติของเยาวชน
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับญาติของเยาวชนด้วย
ปากต่อยด้วยตอนนั้นพ่อบอกว่าพ่อก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
กับคนที่มา ทำร้ายมารุมโทรม ลูกสาว แบบนี้ ซึ่ง ผมรับไม่ได้กับข้อความนี้
คือมันก็เลยวุ่นวายกันตั้งแต่วันเกิดเหตุ
กระทั่งมาถึงโรงพักแล้วก็เรื่องของคดีอีกที่
พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองบอกว่าโอ้โหทำไมตำรวจปล่อยตัวเยาวชนไปได้ ห้าถึงหก คน
ไปได้ยังไงในเมื่อกระทำผิดแบบนี้
ก็เลยเป็นเหตุวุ่นวายมาถึงจนทุกวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะทีนี้อย่างที่บอกค่ะเพราะเหตุการณ์เมื่อวานเมื่อคืนนี้นะคะ
ช่วงค่ำเนี่ยคุณม้าเขาก็ไปคุย กับทางพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหาย
แล้วก็ไปคุยกับผู้กำกับโรงพักเมืองสระบุรี

สรุปได้แบบนี้คุณผู้ชม สี่ ข้อคือ หนึ่ง
จะทำคดีนี้ด้วยความเป็นธรรมแล้วก็ทำโดยเร็วที่สุด
ต้องโดยเร็วสิ เรื่อง นี้ผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาสั่งการ ใช่
บอกว่าเป็นคดีเหตุสะเทือนขวัญ
เป็นการใช้ความรุนแรงกระทำทางเพศกับเด็ก

ใช่ แล้วก็ข้อสองก็คือจะตรวจสอบสารเสพติดในตัวเยาวชนทั้งห้าคน
จะต้องไปตรวจสอบตามที่ชาวบ้านเขาร้องด้วยว่า
บริเวณหน้าร้านขายของเนี่ยมันเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่น

และข้อสี่จะต้องตรวจสอบทางทางร้านว่า

ให้เยาวชนทั้งห้าคนมารุมโทรมเด็กหญิงในร้าน

คือเรื่องของการวิ่งเต้นทางคดีอะไร

ใช่แล้วก็ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์
มีพฤติกรรมเหมือนจะเข้าข้างผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้มาขอโทษพี่ของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีแล้วนะคะ
ซึ่งทางโรงพักเองก็จะพิจารณาบทลงโทษทางวินัยต่อไปด้วย ครับ
ความเคลื่อนไหววันนี้ค่ะคุณมาร์คพิษบูเนี่ยนะคะจะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
จะยื่นผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
เพราะว่าทีมคุณมาร์คพิทบูลลงไปสัญหาผู้สมัครพรรคการเมืองที่จังหวัดอ่างทอง
ว่าราชการจังหวัดก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งอยู่ประจำจังหวัดนะคะเลยจะยื่นหนังสือผ่าน
เพื่อจะขอให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็เสนอโยกย้ายผู้กำกับสพเมืองสระบุรี
รองผู้กำกับการสอบสวนสืบสวนปราบราม
แล้วก็พนักงานสอบสวนที่รับเจรจากับพ่อของน้องวัย สิบสอง ปีให้ยอมความ
จะให้ไปประจำที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แล้วก็จะขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มอบให้พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ
มาดูแลคดีนี้หน่อยคดีนี้จะได้เป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรม
รวมถึงจะเสนอให้ปลดนายสังวานสิทธิปัญญาประธานสภาอบต.พึ่งรวง
ให้ออกจากตำแหน่งพร้อมกับดำเนินคดีอาญาด้วย
ข้อหาก็คือเป็นข้าราชการการเมืองท้องถิ่นใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
รวมถึงผู้ที่ร่วมขบวนการว่ามีใครไหมที่เป็นนกต่อล่อลวงเด็กหญิงมา
ซึ่งในคดีนี้ผู้ปกครองของเยาวชนทั้งห้าคน
จะต้องมีส่วนรับผิดชอบทั้งทางอาญาแล้วก็ทางแพ่ง
คือแล้วก็คดีนี้ถือว่าเป็นคดีละเอียดอ่อนนะนะครับ คุณมาร์คกัดไม่ปล่อยจริงๆ
ก็สหวิชาชีพจะต้องตรวจสอบและสอบร่วมสอบปากคำกับตำรวจ
กับเยาวชนทั้งห้าคนแล้วก็น้องวัยสิบสองปีด้วย
ตอนนี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนนะครับ